คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าศิลปินยุคนี้
โดยเฉพาะศิลปินลูกทุ่งเนี่ยค่ะตอนกลางคืนเนี่ยไปร้องเพลงใช่ไหมคะ

เช่นเดียวกับคนนี้เลยนะคะลูกทุ่งสาวโบค่ะ
หนูชื่อโบชอบไปวัดและชอบทำบุญ
เดินสายเข้าวัดเป็นประจำนะคะ
ล่าสุดนะคะตามภาพที่เห็นเลยค่ะเจ้าตัวควงแฟนนุ่มสุดหล่อ

ไปขอพรเสริมความปังนะคะและเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากองค์ท้าเวสวรรณค่ะที่วัดเขาช่องลมจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วต้องบอกว่าการไปครั้งนี้ของสาวโบเนี่ย
แฟนเพลงนักเสี่ยงโชคผิดหวังค่ะ
เพราะเจ้าตัวได้ทำการจุดประทัดถวายองค์ท้าเวสวรรณ
พร้อมกับปลายประทัดนะคะก็ได้เลขมาฝากแฟนด้วยค่ะ
ซึ่งปลายประทัดของเธอนั้นก็คือเขียนว่ามั่งคั่งร่ำรวย
แถวบนแปดเก้าแถวล่างสามหกสอง
แล้วเห็นไหมน้องพลอยซึ่งแฟนคลับนะคะก็เข้ามาคอมเมนต
บอกว่าโอ้โหงวดหน้ามาแน่ค่ะ
จากนี้นะคะเจ้าตัวยังได้ไปไหว้ขอพรองค์พระพิคเนธด้วยนะคะ

ก็คือจัดเต็มมูแบบว่าเต็มที่

ด้านนักแสดงสาวอารมณ์ดีนะคะ

เดินสายเข้าวัดทำบุญรัวเหมือนกันนะคะ
ล่าสุดนะคะเดินทางไปไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ค่ะ
ที่วัดโยธานิมิตรจังหวัดจันทบุรีค่ะ

พระตกโอ้โหสีสถาน
บุญมาแน่ค่ะเดินเข้าไปบวชปุ๊บนะคะเจอเลยค่ะเจอหายนำโชคค่ะ
ว่าแล้วนะคะพี่อรชรก็สะบัดบ๊อบนิดนึงเอาล่ะยกมือไหว้
ล้วงลูกปิงปองขอโชคทันทีค่ะซึ่งเจ้าตัวก็ไปกับเพื่อนคู่ซีนะคะ
มองหน้าแบบว่าเฮียอรชรเธอไหว้ขออะไรอยู่เหรอ
สะกิดกันเอ้าเจ้าขอล่วงแน่จ้าไม่ได้ล้วงอะไรนะคะ
ล้วงลูกปิงปองคนละลูกนะคะล้วงเลยค่ะพี่อรชรได้เลขก็คือ
พี่อรชรได้เก้าส่วนผู้สี่เพิ่นก็ได้สี่ โอ้ย อ่า
ปากแดงแจงแว่งเทเลอร์นะคะ อ่านะคะก็ ใช่ค่ะ
แล้วก็เสริมนิดนึงละกันน้องพลอยทราบไหมคะว่าวันนี้วันดี
ใช่ ค่ะวันนี้คือวันปังมากนะคะสำหรับคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับ
องค์พระพิคเนธค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะวันที่สิบเก้ากันยายนค่ะ
เป็นวันดีวันมงคลนะคะสายมูจะรู้ไว้เลยนะคะ
ว่าวันนี้คือวันคเนธจตุรถีค่ะเขาเชื่อกันว่าวันนี้นะคะ
คือวันที่พระองค์เนี่ยเสด็จมายังโลกมนุษย์เพื่อประทานพร
คือองค์พระพิคเนตปกติแล้วเขากราบไหว้ท่านอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่พิเศษวันนี้เลยท่านจะมาใกล้ๆ
เราง่ายก็คือเราสามารถขอพรท่านได้ค่ะ
จากวันนี้วันที่ สิบเก้า ยาวไปจนถึง ยี่สิบแปด กันยายนจำไว้นะคะ
ให้หาโอกาสไปไหว้ขอพรค่ะ
เช่นเดียวกับคนนี้เลยครูสลา
วันนี้ค่ะระหว่างที่ไปไหว้ที่ตึกแกรมมี่เนี่ยภาพล่าสุดเลยนะคะ
ครูสลาเจอสิ่งนี้ค่ะกำลังเดินมาเชิบ
หล่อนี่ เจออะไรจ๊ะ
พระอาทิตย์ทรงกฎ
แล้วต้องกดจากกลางใจเมืองตรงสุขุมวิทย์น่ะ แล้ว โอ้
คุณผู้ชมดูสิคะหน้าจอมันเป็นวงแบบว่าใหญ่

ว่าแล้วนะคะครูสลาก็ถ่ายคลิปมานะคะ

เอาล่ะวันนี้น่าจะเป็นวันสิริมงคลนะคะ
กับผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พระพิคเนตเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็พี่ไปหาข้อมูลมา ง่ายๆเลยนะคะ
ก็เราสามารถไปไหว้ตามที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างได้นะคะ
หรือว่าถ้าเรามีองค์พระพิคเนตที่บ้านอยู่แล้วนะคะ
ก็วันนี้แหละค่ะถือว่าเลิกดีทำความสะอาดท่านค่ะ
เช็ดถูนะคะแล้วก็เปลี่ยนน้ำนะคะ
เท่านี้ก็ปังแล้วแล้วบทสวดท่านก็ง่ายด้วยนะ
ถูกต้องคือหลายคนเนี่ยมักจะไปขอพรจากท่าน
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดท่านเขาบอกว่าวันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกันยายน
คือวันจตุรฐีคือวันเกิดองค์พระพิคเนต
ที่จะลงมาอยู่ใกล้เราหลายคนบอกว่าต้องใช้การส่งนงส่งน้ำอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อันนี้แล้วแต่คนที่จะสะดวกเลยนะคะ
ก็มีคุณดวงสุดานะคะพี่อันเมืองเลยนะคะ
แล้วก็หลายคนถามว่าขวัญเชอรี่ไปไหนนะคะติดภารกิจ
ติดภารกิจนิดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาประจำการที่เดิมอย่างแน่นอน
พิมพ์ข้อความมาพูดคุยกันได้นะคะเราอ่านทุกข้อความแน่นอน

ต่อเมื่อสักครู่นี้เห็นคุณสลา
ครูสลากำลังมองดูพระอาทิตย์ทรงกรดอยู่
เชื่อไหมว่าตอนนี้ครูสลาเขาน่าจะกำลังปั้นดาวดวงใหม่
เข้าสู่วงการเพลงหรือเปล่า หรือว่า

ที่เสียงดีด้วยหน้าตาดีด้วย
ร้องเพลงดีด้วย แบบไม่ต้อง พึ่งพาดนตรีเลย ใครอะ
จะเป็นใครยังไงไปดูค่ะ
นี่หรือคือคนอกหัก
มาชิดหักอกเธอ แดดีแดดีแดดีแด บ้านอยู่ใกล้กัน ทุกวันเห็นเธอนั่ง ทันทันทันทัน แต่
เป็นไงล่ะ ดนตรีไม่ต้องเดี๋ยวทำเองทำนองเดี๋ยวทำเอง
ครูสลานั่งอยู่ด้านหลัง กำลังคอมเมนต์อยู่ ว่าอ๋อนี่คือไอ้หม่ำจะเป็นลูกศิษย์ครูสลาแล้วเหรอ ใช่ เออ ใช่
จะบอกว่าพี่หม่ำจกมกของเรานี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะนักแสดงตลกระดับตำนานนี่แหละ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะครูสลาเนี่ยเขาเล่าเอาไว้ว่าระหว่างพักกองอะเนาะ
ก็เลยขอประชันเสียงกับไอ้หม่ำสักหน่อยซึ่งก็เลือกเพลงเก็บเศษแก้วของพี่เป้าสายัน
สัญญาซึ่งพี่เป้าเนี่ยเป็นศิลปินในดวงใจของพี่หม่ำเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะฟังจากเสียงร้องบอกเลยฮ่าสูสีกันมากแต่ที่ครูสลาอดแซวไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมคะ

อยากให้โฟกัสที่เสียงดนตรีพี่หม่ำเนี่ยแกเก็บทุกเม็ดเลยนะรู้เลยว่ารักพี่เป้าขนาดไหน
แล้วก็รักเพลงของพี่เป้ามากแค่ไหนแต่หลายคนเขาหลุดโฟกัส
หลุดโฟกัสไปที่เกิบหรือว่าอะไรนะเขาเรียกอีนีบ
อีนีบอีแต่บ้านเฮ่านั่นค่ะคุณผู้ชมดูเด้อหน้าจอนะนะ
มันคนละสีกันเอง มันคนละสี
แต่ไม่ต้องแปลกใจอย่าเพิ่งคิดว่าพี่หม่ำแกแบบสลับข้างหรือเปล่ามันเป็นรุ่นพิเศษ
ที่แบบว่าเขาส่งตรงให้พี่หม่ำใส่ได้คนเดียวเลย
ที่เราอาจจะแบบว่าไม่รู้เราก็เอาไปทำตามได้แค่สลับสีเอาอีกคู่นึงมา

แล้วจะได้เป็นสิทธิ์ครูสลาไหมล่ะที่จะได้ใส่บ้าง
ก่อนอื่นแม่แม่ต้องไปฝึกร้องเพลงกับคุณสลาบ่อย
เอาให้เข้าจังหวะก่อนเอาเนื้อให้ถูกด้วย
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน